สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ หลังการยึดอำนาจคสช ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
จำได้ไหมครับตอนนั้นเนี่ย ประชาชนอยากเห็นการปฏิรูปหลายๆด้าน
คสช.ก็รับปากว่า จะเร่งปฏิรูป ประเทศไทยในหลายๆด้าน
หนึ่งในหลายด้านที่คนอยากเห็นมาก ชาวบ้านต้องการมากที่สุด
หนึ่งการปฏิรูปตำรวจ เพราะคนเจ็บช้ำน้ำใจกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
มาอย่างต่อเนื่อง สอง การปฏิรูป กระบวนการยุติธรรม
สองเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ โดยเฉพาะความเหลื่อมล้ำในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่กดทับเก็บกดอยู่ในหัวใจคนไทย มามาก
คนที่มีสถานะทางสังคมดีหน่อยไม่ค่อยรู้สึกหรอกครับ
แต่คนที่เป็นชาวบ้านคนยากคนจนคนในต่างจังหวัด เวลาเขาเจอคดีความเข้าเนี่ย
เขารู้เลยครับว่า คนจน คนไม่มีตำแหน่ง เสียเปรียบ
คนจนกับคนรวยเป็นความกันคนรวยได้เปรียบ
คนไม่มีตำแหน่งเป็นความกับคนมีตำแหน่งคนมีตำแหน่งได้เปรียบ
สังคมไทยก็อยู่กับเรื่องแบบนี้เจ็บอกเจ็บใจ แค้นใจ
ฉะนั้นพอคิดว่าเขาจะปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม คนก็เฝ้าคอย
ถามว่าเวลาผ่านไปแปดปีกว่า การปฏิรูปสิ่งที่ประชาชนอยากเห็นเป็นยังไง
ได้บ้างครับ ได้มีความเปลี่ยนแปลงขึ้นบ้างแต่ไม่มาก
เปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างบ้างไม่มากเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกฎหมายบ้างไม่มาก
แต่เอาเถอะ ถึงไม่มากก็พอจะได้มองเห็น นี่ในแง่ดี
ผมหยิบเอาเรื่องนี้ขึ้นมาขีดเส้นใต้วันนี้ เพราะได้เห็นเรื่องที่เกิดขึ้น
ในสำนักงานอัยการสูงสุด ได้เห็นหัวข่าวประเด็นนี้

อายการสูงสุด กวาดขยะสั่งรื้อคดีที่มีปัญหา
หัวข่าวที่รองลงมาก็คือตั้งทีมสร้างคดี ตั้งทีมสางห้าคดีดัง
กู้ภาพลักษณ์ ภาพลักษณ์ที่คนคาใจ
เพราะอายการสั่งไม่ฟ้อง คนที่ออกคำสั่งนี้คือ
คุณนารีตันทะเสถียร ซึ่ง
เป็นอายการสูงสุด ที่เป็นผู้หญิงคนแรก
คำสั่งที่ว่านี้ท่านตั้งคณะทำงานขึ้นมา ห้าหก ชุด
คณะทำงานที่ว่านี้มีหน้าที่ตรวจสอบอะไรครับ
ตรวจสอบย้อนหลังไปดูซิ
ว่าคดีดังๆที่ประชาชนแคลงใจ
ที่สื่อมวลชนแคลงใจ
เป็นคดีที่อายการสั่งไม่ฟ้อง

เพราะจำเลยมีเงินมีอิทธิพลหรือมีเส้นสาย
แล้วก็ใช้เงินใช้เส้นสายใช้อิทธิพลบารมี
นำไปสู่ อายการไม่ฟ้องหรือเปล่า

คดีหนึ่งที่อยู่ในใจคนมาก
ก็คือคดีทายาทกระทิงแดงบอสกระทิงแดงนั่นแหละ
แล้วจนเป็นเหตุให้อัยการที่สั่งไม่ฟ้องเรื่องนี้
ถูกตั้งกรรมการสอบสวน และลงโทษในเวลาต่อมา

มันมีหลายคดีที่ยกตัวอย่างให้ฟัง
ซึ่งทำให้คนแคลงใจในภาพลักษณ์ของอัยการสูงสุด
นอกจากแคลงใจต่อพนักงานสอบสวน
ซึ่งเป็นต้นทางในการสอบสวนทำสำนวนให้อ่อน
ในที่สุดอายการสั่งไม่ฟ้อง
ภาพลักษณ์ของอายการก็พลอยหมองไปด้วย
ฉะนั้น อัยการสูงสุดคนนี้ คือนางสาวนารีตันทเสถียร

เพราะท่านอยากจะกวาดขยะ
อยากกวาดบ้านตัวเองเหมือนกัน
ก่อนที่จะพ้นเกษียณไปในอีก หกเจ็ด เดือนข้างหน้า
คดีที่มีปัญหาและถูกลื้อมาตรวจสอบ
ตรวจสอบเบื้องหลังสั่งไม่ฟ้อง

กัมพลอาบอบนวดค้ามนุษย์
คดีนี้เป็นเรื่องที่คุณ ชูวิทย์ออกโรงแฉมาอย่างต่อเนื่อง
เบื้องหน้าเบื้องหลังเป็นยังไงไม่ต้องรู้

ที่มาเฟียจีนเทาตู้ห่าว
เขาประกาศเขาอวดศักดาว่า
เงินซื้ออะไรได้หมด

ก็เรื่องนี้แหละ
จำกัดบุกรุกป่า หกพันสองร้อย ไร่
ก็คือเป็นบริษัทของนายเปรมชัยกรรณสูตร
ซึ่งติดคุกไปแล้วในคดีล่าเสือดำที่ทุ่งใหญ่นเรศวร
แต่คดีที่บุกลุกป่า

แคลงใจว่าทำไมสั่งไม่ฟ้อง

นายแทนไทยเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์
แล้วตอนหลังพยายามจะฟอกตัวอวดล่ำอวดรวย
ไปประมูลป้ายทะเบียนรถ
ตั้งสี่สิบห้าสิบล้านมั้ง

อีกคดีหนึ่งคดีมาวินแบตของนายฟลุ๊ก
นายฟลุกนี่ก็เป็นเจ้าพ่อเว็บพนันออนไลน์ระดับหมื่นล้าน
แล้วหกคดียาเสพติด

เอาเฉพาะของนายแทนไทยเนี่ย
คนก็งงว่า

เพราะว่าสารแพ่งพิพากษายึดทรัพย์
นายแทนไทยไปกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านบาท
อายการสั่งไม่ฟ้องในคดีอาญาได้ยังไง

สดสดร้อนเร็วนี้
ทีนี้ขอดูหน่อยว่า
ไอ้โครงสร้างของคณะกรรมการห้าชุดที่อัยการสูงสุดตั้งขึ้นมาเนี่ย

คนที่เป็นประธานสอบ
ทั้งห้าหกชุดเนี่ย เป็นอัยการชั้นผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะครับ
ส่งระดับรองอายการสูงสุดไปคุมระดับอธิบดีอายการต่างๆไปคุม
ก็แปลว่าเอาอายการชั้นผู้ใหญ่ไปสอบหาเบื้องหน้าเบื้องหลัง
ว่าที่ผ่านมาคดีพวกนี้ ทำไมอัยการสั่งไม่ฟ้อง
สาเหตุเพราะอะไร มีเหตุผลอะไร
คนก็แคลงใจกันทั้งบ้านทั้งเมือง
อันนี้ก็แปลว่าอายการสูงสุดท่านเอาจริง
จึงคาดหวังว่าเรื่องนี้จะไม่เป็นมวยล้มต้มคนดู
แล้วสิ่งที่เขาห่วงหนึ่งอยากให้ท่านอายการสูงสุด

เขาห่วงว่าเดี๋ยวดีไม่ดีเนี่ยการตั้งกรรมการสอบ
จะเป็นการฟอกขาวให้กับอายการเหล่านั้น
ที่สั่งไม่ฟ้องคดีนี้
คือผลออกมาบอกว่าสั่งไม่ฟ้องโดยความสุจริต
อันนี้เป็นเรื่องที่ท่านอายการสูงสุดอย่ามองข้าม
คนที่คิดในแง่นี้ก็มีเยอะ
อันที่สองคือ ถ้าผลการสอบออกมา ว่า
การสั่งไม่ฟ้องกระทำโดยมิชอบ
คำถามคือว่า แล้วจะลื้อคดีเหล่านี้ ใหม่ได้ไหม

สอง จะเอาผิดกับอายการที่สั่งไม่ฟ้องได้ไหม
นี่สองเรื่องที่คนอยากรู้
ฉะนั้น นี่คือสิ่งที่จะมีคำตอบตามมา
เอาเถอะครับผมคิดว่านี่เป็นเจตนาดี

ถึงเวลาแล้วครับ ที่อัยการสูงสุดต้องกวาดขยะล้างบ้านตัวเอง
เมื่อสองสามปีที่แล้ว เขาประชุมอัยการสูง
อายการระดับอายการจังหวัด ทั่วประเทศ
ผมได้รับเชิญไปร่วมอภิปรายเสวนาด้วย
ผมเห็นเลยครับว่า มีอัยการมากมายที่เขาตื่นขึ้นมา
อยากจะปฏิรูป การทำงานของเขา
เขาไม่อยากนั่งอ่านนวนิยายสืบสวน
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดย ทีมงานสอบสวน ของ

ตื่นตัวขึ้นมา ที่อยากปฏิรูประบบของเขา
รื่องนี้มีความหมายครับ ก็ขอให้ อัยการสูงสุดคุณนารีท่าน ท่านได้มีกำลังใจ
อย่างน้อยเวลานี้เนี่ยมีสององค์กรที่กำลังประกาศ ล้างบ้านตัวเองอยู่กวาดขยะบ้าน
ตัวเองอยู่ คือผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และอัยการสูงสุด
สองคนนี้กำลังทำภารกิจเดียวกัน ล้างบ้านตัวเอง กวาดขยะบ้านตัวเอง
ขอให้กำลังใจทั้งสองท่านครับนี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ